สิบโมงสิบเอ็ดนาทีคุณผู้ชมติดตามข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์นะคะ
วันนี้เนี่ยยังคงมีอีกหลากหลายประเด็นให้ติดตามทั้งประเด็นใกล้ตัว
ประเด็นที่เป็นประเด็นใหญ่ก็มีเหมือนกันมาดูเรื่องของวัยรุ่นก่อน
แล้วกันวัยรุ่นเนี่ยป่วนเมืองก็ว่าได้ขี่จักรยานยนต์
ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะควงปืนแล้วก็ไปยิงกระหน่ำใส่บ้านชาวบ้านเขาค่ะ
ได้รับความเดือดร้อนแต่ว่ากรณีนี้นะถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ค่ะไปดูภาพบันทึกเอาไว้เลยนะคะเป็นช่วงกลางดึกเมื่อวานเนี้ย
ตำรวจสภเมืองตรังตรวจสอบเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บ้านเรือนประชาชน
ที่อยู่ภายในซอยเพลินพิทักษ์แปดในพื้นที่ตำบลทัพเที่ยง
คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรไหมเนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะช่วงกลางดึกเลย
อยู่ที่จังหวัดตรัง ตำรวจตรวจสอบดูพบว่ากระจกหน้าบ้านเนี่ยถูกยิง
ขอบหน้าต่างก็มีรอยกระสุนห้ารูแล้วก็มีรอยร้าวด้วยนะคะ ทีนี้ค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยยังตรวจสอบที่พื้นถนนหน้าบ้านก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สองนัด
ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ถามดูใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ
พบกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจสภเมืองตรัง
ที่เขากำลังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน
โดยจากการตรวจสอบภาพจากวงจรปิดพบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีวัยรุ่นชายอายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปีสามคนค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาไม่ทราบสีไม่ทราบทะเบียน
มาวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละ
จากนั้นผู้ชายคนหนึ่งค่ะขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟหนึ่งสองห้าไม่ทราบทะเบียน
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบผ่านบ้านหลังที่เกิดเหตุไป
แล้วก็เดินย้อนกลับมาใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่หน้าบ้านสองนัด
เนี่ยค่ะเดินมาควักปืนออกมาก็ยิงปุ้งปุ้งไปสองนัดแบบเนี้ยนะคะ
แล้วก็หลบหนีไป หญิงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเป็นเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เล่าให้ฟังด้วยว่าบ้านหลังนี้นะคะอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าคน
มีหลานชายสามคนหลานสาวหนึ่งคน
ตอนเกิดเหตุคุณยายเนี่ยกำลังพาหลานอายุสามขวบขึ้นไปนอนชั้นบนที่ชั้นสองของบ้านนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงดังขึ้นคือตอนแรกก็ตกอกตกใจ
นึกว่าอุบัติเหตุไหมรถชนกันหรือเปล่าค่ะ
ก็เลยจะลงมาดูแต่ก็บอกหลานว่าอยู่ในบ้านนะอย่าอย่า
แต่หลานที่อยู่ในบ้านเนี่ยบอกว่าอย่าออกไปเลยห้ามเอาไว้นะคะ
ค่ะโอ้โหแต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้เนี่ย
คือเอาจริงนะคุณยายเนี่ย
วัยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยนะคะบอกว่ากลัวมากเลย
หวาดภาวะแล้วนอนไม่หลับเลยนะคือตอนนี้มันรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้ว
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายมาหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ยายเป็นห่วงมากที่สุดคือห่วงหลานสาวสามขวบ
สิเด็กอยู่เลยใช่ค่ะกลัวว่าหลานเนี่ยจะได้รับอันตราย
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุที่คนร้ายมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
คือยายบอกว่าตัวยายเองไม่ได้มีปัญหากับใครไง
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นฟังคุณยายหน่อยนะคะ

แม้ที่อยู่ในบ้านของตัวเองแท้
บอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมาเนี่ย

อาวุธปืนยิงใส่ร้านค็อกพิษพัฒนาออโต้ไทย
และร้านอาหารบ้านสวนสุดาพรมาแล้ว
ส่วนคืนวันที่สองสิงหาคมก็เพิ่งมีคนร้าย
ใช้อาวุธปืนยิงใส่บ้านภายในถนนพระรามหกซอยสอง
หรือว่าซอยตรอกปลามาแล้วเหมือนกัน
แล้วก็ยังจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
แสดงว่ามีโอกาสจะเกิดอีกค่ะ
แล้วก็เป็นคดีที่ตำรวจเขาก็ทราบแล้ว

เป็นแก๊งเดียวกันกลุ่ม เดียวกันหรือเปล่า ใช่

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่
เขามีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมได้ประมาณสักหกชั่วโมง
ซึ่งหมู่บ้านนี้นะถือว่าเป็นหมู่บ้านหรูแล้วก็อยู่กลางเมืองเลย
เจ้าของบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้าราชการระดับสูง
ภายในจังหวัดต่างจังหวัดจะมีทั้งแบบหลากหลายอาชีพ
พยาบาลตำรวจอายการบุคคลที่มีชื่อเสียง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวตามคดีนี้กันต่อนะคะ